จนถึงไตรมาสแรกของปีนี้มีลูกหนี้กลุ่มสินเชื่อรถยนต์ที่ค้างจ่ายค่างวดรถ
เฉลี่ย หนึ่งถึงสาม งวด มูลหนี้รวมกันกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทครับ

เพราะว่าลูกหนี้ก็กลับมาชำระหนึ่งงวดจากที่ค้างไว้

แต่มันเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวลครับ
มีความเสี่ยงว่าในอีกสี่เดือนข้างหน้า
อาจจะมีการยึดรถสูงกว่า หนึ่ง ล้านคัน

เตรียมจะเข้ากำกับดูแลธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์

ดูแลให้ได้รับบริการอย่างเป็นธรรมและโปร่งใส
เป็นการรักษาเสถียรภาพระบบเศรษฐกิจการเงิน
และหนี้ครัวเรือนให้เหมาะสมด้วยนั่นเองครับ

จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากค่าไฟแพง

สำหรับบินค่าไฟเดือนพฤษภาคม
สำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย
ซึ่งหลายบ้านตอนนี้ก็ได้รับส่วนลดตามบินไฟฟ้าไปแล้วนะครับ
แต่บ้านไหนอยู่ในเกณฑ์ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วย

เพราะทางการไฟฟ้ายืนยันแล้วว่าจะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ในรอบบินเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนครับ
ส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทให้เพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ

เพราะน้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลปรับราคาขึ้นไปลิตรละหกสิบสตางค์
ตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ทำให้เช้านี้ครับถ้าคุณแวะเข้าปั๊มเติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าห้า
จะต้องจ่ายลิตรละ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์